เขาลุกขึ้นมาปั้นรูปปั้นของพี่ตูนต้องบอกว่า

ใช่ปั้นเป็นพี่ตูนเลยนะคะ
ความสูงอยู่ที่หกสิบสามเซนติเมตร

คือผลงานปั้นไฟเบอร์กลาส
ขนาดความสูงหกสิบสามเซนติเมตร
หรืองานปั้นที่สื่อถึงความประทับใจนั่นเองนะคะ
โดยออกแบบมาจากอิริยบทของพี่ตูนที่กำลังวิ่ง
มีการเก็บรายละเอียดจากของจริงทั้งหมดเลย
ตั้งแต่รองเท้ากางเกงเสื้อกันฝนและหมวกนะคะ
คือหลายวันนะที่พี่ตูนต้องวิ่งท่ามกลางสายฝนนะคุณ
รวมทั้งสัดส่วนกล้ามเนื้อเส้นผมหนวดคราวและสีหน้า
โดยปั้นให้หน้าพี่ตูนเนี่ยวิ่งหลับตา
แสดงถึงการมีจุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่
มีความหมายและใช่และที่ฐานจะทำลาดเอียงจากต่ำไปสูงด้วยค่ะ
แสดงถึงเส้นทางวิ่งจากภาคใต้ไปยังภาคเหนือของประเทศไทย
เขาวิ่งจากเบตงสู่แม่สายคือทุกอย่างเนี่ยมีความหมายออกมาผ่านทางรูปปั้นหมดเลย
ถูกต้องแล้วค่ะทุกรายละเอียดมีเรื่องราวหมดค่ะ
ก่อนที่จะนำไปทำเป็นบล็อกสำหรับหล่อไฟเบอร์กลาส

ใช้เวลารวมกว่าสิบวันนะคะจึงจะแล้วเสร็จ
แต่ขณะที่ปั้นอยู่นั้นได้มีคนนำภาพไปแชร์ในโลกโซเชียล
กลายเป็นกระแสไปทั่วทั้งจังหวัดเลย
โดยเจ้าของผลงานก็คือนายกิติชัยตรีรัฐวิชา

โปรแกรมทัศนสินสาขาปฏิมากรรมมหาวิทยาลัย
ราชพัฒนครราชศรีมานี่เอง
ซึ่งได้ส่งมอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อนัดหมายส่งต่อให้กับคณะวิ่งเก้าคนละเก้าต่อไปค่ะ
จริงเกิดแรงบันดาลใจจากจากที่
เกิดประโยชน์กับส่วนรวม
ซึ่งคนในประเทศไทยก็ได้รับรับประโยชน์ได้ทั้งหมดนะฮะ
อยากจะอวยพรให้เขาได้ทำให้สำเร็จนะฮะ
แล้วก็ให้สุขภาพเขาแข็งแรงแล้วก็ ให้ หลายๆคนที่คิดที่จะทำความดีนะครับ
ไม่ต้องกลัวที่จะทำนะฮะเริ่มต้นทำก่อนแล้วจะมีคนเห็นเห็นเองนะครับ
ผมคิดว่าพี่ตูนเป็นเป็นแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมมากครับ
คือเอาจริงนะรูปปั้นของพี่ตูนเนี่ยดูผ่านก็รู้ว่าเป็นพี่ตูน
พี่ตูนเขามีสไตล์แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่เป็นแบบตัวของเขาเอง
ด้วยนะ น่ารักมาก ค่ะ ใช่ แล้วก็มี หมวกมี prop ที่เขาใส่อยู่เป็นประจำใน การวิ่งแต่ละครั้งนะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หลายคนพยายามที่จะสื่อออกมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ตูน